เรื่องของกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสร็จภาพสื่อ
อดีตประธานสภาการหนังสือพิมพ์เขาบอกว่า
เหตุผลที่องค์กรสื่อไม่เห็นด้วย
เกิดว่าเป็นการคัดค้านกฎหมายฉบับนี้
แต่สื่อมีเพียงเสรีภาพครับ
ทางด้านของนายมานิสุขสมจิตอดีตประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาตินะฮะ
ก็บอกว่าอยากชี้แจงให้ประชาชนและสวบทรับทราบแบบนี้
เขาบอกว่าสื่อมวลชนไม่ได้ถือว่ามีอภิษฎ
หรือว่าสถานภาพที่สูงกว่าอาชีพอื่น

ตรงที่อาชีพสื่อมวลชนนั้นมีสิทธิภาพที่เป็นปัจจัยสำคัญ
ของความเป็นประชาธิปไตยของแต่ละประเทศ

ถ้ามีความสามารถและมีจริยธรรมกำกับอยู่

เพิกถอนจะต้องใช้อำนาจรัฐ

ก็ให้งดใช้ใบอนุญาตประกอบอาชีพได้

ของผู้มีอำนาจเหนือกว่าอยู่ดี

ก็เพื่อจะได้แสวงหาข้อมูลข่าวสารรอบด้าน
ไม่ได้ฟังแค่รัฐบาลเท่านั้น

ที่มีมากกว่าข้อมูลด้านเดียว
สิ่งที่พลอากาศเอกคณิต

ก็เพื่อไม่ให้วิภาควิจารณ์รัฐบาล

เพื่อให้มีสถิตภาพจนตายอย่างนั้นหรือ

ขณะที่นายปรัชญาชัยดัตถุยาวัฒน์นะฮะ
เป็นโฆษกสมาคมนักข่าว
หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยบอกว่า

โดยการตัดเรื่องผู้ประกอบวิชาชีพออกไป

ไม่ว่าจะมีกี่คนหรือว่ากี่วาระ เท่ากับว่ารัฐบาลยังคงมีบทบาทในการกำกับควบคุมการทำงานของสื่อมวลชนอยู่ดี และก็จะลิดรอนเสรีภาพสื่อมวลชนได้เหมือนเดิม คือเวลานั่งประชุมกันเขาก็จะมีอำนาจของเขา ค่ะ
คือฝ่ายรัฐมาโต้มาแย้งมาอะไรกับทางด้านของสื่อมวลชน

ถึงแม้ว่าสัดส่วนจะไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะคะ
เวลาที่มีการประชุมอาจจะไม่ยก
หรือว่าสามารถพิพากษาหรือว่าตัดสินเรื่องอะไรได้

เป็นประธานคณะกรรมธิการด้านสื่อสารมวลชน
บอกว่าเตรียมเสนอให้ที่ประชุมสวบทวันนี้แหละ

เรื่องของการออกใบประกอบวิชาชีพสื่อออกไปนะฮะ
รวมถึงบทลงโทษออกจากร่างกฎหมายคุ้มครองสิทธิเสรีภาพสื่อ
แต่ว่ายังยืนยันให้มีตัวแทนของรัฐสองคนเข้าไปนั่งในสภาวิชาชีพสื่อมวลชนแห่งชาติ
พร้อมทั้งไม่เชื่อว่าร่างกฎหมายดังกล่าวจะเปิดช่องให้รัฐไปแทรกแซงสื่อมวลชน
เพราะว่าการประชุมของสภาวิชาชีพสื่อต้องใช้มติที่ประชุม
ซึ่งสัดส่วนสื่อมีมากกว่าสัดส่วนของเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่แล้ว
และวันนี้คุณผู้ชมซึ่งก็ประมาณเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีการเริ่มประชุมนะฮะประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
พิจารณารายงานของคณะกรรมธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านสื่อสารมวลชน
ในสองเรื่องสำคัญก็คือร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ
ส่งเสริมจริยธรรมและมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของร่างพระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์นั่นเองนะครับ
ก็ต้องติดตามดูหลังการประชุมว่าจะเป็นอย่างไรนะ
เพาะเรื่องของสัดส่วนของสภาวิชาชีพสื่อที่บอกว่ามีจากรัฐของจากภาครัฐนี่สองคน
จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นแง่มุมไหนนะคะติดตามกันวันนี้นะคะ